หลายคนส่งคอมเมนต์ส่งไลน์มากันตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจมีเลขอะไรให้เราดูหรือเปล่า
พอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็นึกถึงชื่อพี่นางสิริพรอำไพพงศ์มาก่อนเลย
คือไม่ได้นึกถึงเรื่องร้องเพลงนะคะนึกถึงเรื่องตัวเลข

ถูกทุกงวดแล้วล่าสุดเนี่ยค่ะพี่สิริพรพี่นางเนี่ยเขามาไลฟ์ทาเกล็ดพญานาคนะคะ
ทาสีเกร็ดพญานาคอยู่ที่วัดป่าสว่างธรรมที่ตะมนตดอนกลอยในจังหวัดอุดรธานี
พี่นางพูดมาคำนึงบอกว่าแม่นั่งรถคันไหนนะมันออกคันนั้นทุกทีอะ

ไลฟ์อันนี้ไลฟ์ทาสีแล้วพอแกพูดเรื่องว่านั่งคันไหนออกคันนั้นแกเดินไปที่รถเลย
เดินพาผู้สื่อข่าวเราไปดูที่รถเลยว่าคันนี้แหละที่พี่นางนั่ง

อันนี้คือรถของ รถพี่นาง
นั่งคันไหนออกคันนั้นเนี่ยบอกไปหลายครั้งแล้วแต่ไม่ซื้อเอง
เลขนี้เลขนี้พี่นางบอกว่าอย่างนั้นนะคะครับ
ซึ่งเราส่งคุณติ ส่งคุณติทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดป่าสว่างธรรมในอำเภอบุญพิบูลรักษ์เนี่ยแหละค่ะ

เห็นพี่นางกำลังทาสีเกล็ดพญานาคอยู่เลยเนี่ยค่ะ
เป็นรูปปั้นพญานาคปางนาคปรกสองตนยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
คือที่ติไปเนี่ยความจริงจะไปตามรอย
เพราะเห็นว่าพี่นางเขาไลฟ์เฟซบุ๊กเอาไว้
ว่าเนี่ยมาทำบุญใหญ่อยู่ที่นี่
ก็เลยกะว่าจะมาดูหน่อยว่าวัดแห่งนี้เป็นยังไง
ไปถึงเห็นคนงานเขาทาสีกันอยู่สามสี่คน

เป็นพี่นางเองพี่นางสุริพรเองเลย

ไปยังไงมายังไงถึงมาร่วมสร้างทำวัดอยู่ที่นี่
ค่ะใช่ไหมคือพี่นางบอกว่าบุรณะสร้างวัดนี้มาเนี่ยหกเจ็ดปีแล้วนะ
ใช้เงินไปสี่สิบล้านแล้วค่ะเนื้อที่สองร้อยกว่าไร่
เหตุผลเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนมีพระมาจำวัดอยู่ที่นี่ค่ะ
แต่ว่าอยู่ไม่ได้เธอก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไร
แล้วก็มีคนมาบอกเธอว่าต้องสร้างพระนาคปรก
เธอก็เลยสร้างแต่ว่าสร้างไม่สำเร็จเลยไปนิมนต์พระมาดู
พระบอกว่าต้องสร้างพระนาคปรกให้เป็นประธานสถานที่ก่อน
แล้วก็ทำแบบนี้เป็นบริวารของพ่อปู่ศรีสุโธถึงจะยอมมาอยู่ด้วย
เธอก็เลยเชื่อแล้วก็อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะว่า
ถ้าอยากที่จะให้เธอเป็นผู้สร้างเนี่ย
ก็ขอให้สำเร็จอย่าให้มีอุปสรรคมาขวางกั้น

อย่าไปยึดติดในการที่เสี่ยงโชคดูตัวเราอยู่ที่นี่ค่ะ
เอาเรื่องที่ว่ามันเป็นบุญเป็นวาสนาของแต่ละคน
อย่าไปยึดติดก็แล้วกันพี่นางก็ไม่ได้ยึดติด
ถ้าเราถูกมันก็เป็นดวงของเราเป็นบุญของเรานะ
หรือถ้านักข่าวอยากจะขอก็ไปขอได้ไม่เกี่ยวกับพี่นาง
อยู่ที่บุญของนักข่าวเหมือนกันถูกไหมคะ
พี่นัทก็ขอให้โชคดีทุกทุกคนค่ะทำอะไรก็เหมือนทำบุญ
สร้างอะไรก็ไม่เหมือนสร้างบุญพี่นางได้ทำอยู่อย่างนี้ไม่ได้ทำข่าว

วัดป่าสว่างธรรมตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ก็ก่อนที่จะกลับเนี่ยฮะ พี่นางนี่ก็พูดทีเล่นทีจริงนะ
บอกว่าสงสัยงวดนี้เนี่ยหวยจะออกทะเบียนรถทีมข่าวแล้วมั้ง
คือที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นรถเป็นคลิปที่พี่นางก็เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้

รถคันแรกที่ดูเนี่ย งวดอื่นนะ รถพี่นาง
งวดก่อน เอางวดก่อนเหรอมันออกไปแล้วเหรองวดนั้นน่ะ
ไม่รู้ออกหรือเปล่าแต่อันนี้คือของเนี่ยที่พรุ่งนี้
ลอตเตอรี่จะออกเนี่ยพี่นางบอกเอ๊ะงวดนี้จะทีมข่าวรถทีมข่าวจะออกหรือเปล่า
พี่นางอย่าพูดเล่นนะ
นี่ฮะท่านผู้ชมก็ดูกันไว้แล้วกัน

ไม่เคยคิดเลยอะ ตินั่งไปทำข่าวเนี่ย
นี่ฮะวันนี้หลังจากที่เจอพี่นางแล้วก่อนจะกลับครับ

ติเขาบอกว่าโอ้โหพี่นางนี่ขวัญใจเลย

ยาใจเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยร้องมาตั้งแต่แบบ
ลองฟังดูหน่อยครับติเขาเลยบอกขอหน่อยพี่นางผมขอหน่อย
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย พี่น้องร่วมทำบุญมา นี่

โอ้โหตินี่แสบจริง
ปริญญาใจนี่ผมชอบมากเพลงนี้

แต่ลักษณะจะตื่นเต้นนะลองร้องไปดูไม่มั่นใจในเนื้อเท่าไหร่
ใครจะไม่ตื่นเต้นคุณรัชพร นักร้องลูกทุ่งหมอลำดังขนาดนี้ระดับประเทศนะพี่นางสิริพรเนี่ย
ส่วนเรื่องรถของตีก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
เลขอะไรนะพอสัมเภาวอแหวนใช่ไหมคะจำได้เท่านั้น
คุณผู้ชมครับยังมีอีก ยังไม่จบ ถูกต้องฮะ ยัง